สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมพรุ่งนี้แล้วค่ะที่ลมหนาวจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคอีสานค่ะ
ซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะลมหนาวที่แผ่ลงมาปะทะกับความร้อนชื้นเนี่ยจะทำให้เกิดฝนราววันสองวัน
และหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงราว สามถึงห้า องศาค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าในช่วงนี้นะคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
มีฝนในช่วงแรกร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา
ทำให้ยอดดอยและยอดภูหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบถึงสิบหก องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนในช่วงแรกร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
กับมีลมแรงอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศา
หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบสาม องศา

ขณะเดียวกันภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเยอะกว่าฝั่งอันดามัน
ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่

อุณหภูมิอยู่ที่ราว ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศา
ยังคงต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากกันอยู่ค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ช่วงแรกจะมีฝนร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่กับมีลมแรง
อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศา
ก่อนที่จะมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นเตรียมเสื้อกันหนาวกันให้ดี